คุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นดราม่าแล้วพูดถึงกันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็คือกรณีการไลฟ์ของคุณแม่ซาร่าคาซิงกินี่นี่แหละ
บอกว่าเหมือนประมาณว่าคุณพ่อไม่รักเขาอะไรประมาณนี้
ชาวเน็ตหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์นะบอกว่าคือคำพูดที่เด็กพูดออกมาเนี่ยเด็กอายุหกขวบเนี่ยไม่น่าจะคิดเองได้
หลายคนก็เป็นห่วงสภาพจิตใจของคุณไม้พีรัตน์ด้วยเพราะว่าคำพูดที่พูดออกมาจากปากลูกชายมันค่อนข้างสะเทือนใจหัวอกคนเป็นพ่อมาก
ว่าการที่ลูกบอกว่าไม่รักเรายังเจ็บน้อยกว่าการที่ลูกคิดว่าเราไม่รักเขา
ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงกับชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจไม้กันเยอะแยะมากมาย
คอมเมนต์คุณผู้ชมเป็นหมื่นคอมเมนต์เลยนะ

เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ค่ะพี่ชายอย่างคุณก๊อฟพิชยะ
ก็ออกมาเปิดใจในรายการดังแล้วก็พูดถึงความรู้สึกของน้องชาย
บอกว่าไม้ก็อดทนมาตลอดหกปีเพื่อลูก
เจอทุกคำด่าสารพัดรวมถึงครอบครัวเองก็ถูกมองว่าปัดความรับผิดชอบมาโดยตลอด
แต่ทุกคนเลือกจะเงียบเพราะไม้ไม่อยากให้กระทบไปถึงลูก
แล้วก็ยอมรับว่าจุกนะกับคำที่หลานพูดออกมา
เชื่อว่าหลานไม่น่าจะคิดคำพูดแบบนี้ได้
และฝากถึงอีกฝ่ายนะอย่าใช้เด็กเป็นเครื่องมือ
อยากให้คิดและไตรตรองให้ดีเพื่อลูกนะคะ

ใช่แล้วค่ะก็ติดตามกันต่อแล้วกันนะเรื่องนี้นะคะ
ท้ายที่สุดก็ต้องรอที่ศาลนะคุณผู้ชม